นี้นะคุณผู้ชมเราอ่านข่าวเรื่องของเด็กจมน้ำจมท่าเนี่ยบ่อย
คราวนี้เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็กแล้วนะคะ
เป็นแก๊งเพื่อนชวนกันไปหกเจ็ดคนไปเล่นน้ำที่ฝ่ายน้ำล้น

ผู้หญิงคนนึงที่ไปเล่นน้ำเนี่ย
ปรากฏว่าร่างจมหายไปกับน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะ

ใช่ค่ะนี่กำลังค้นหากันอยู่ยังไม่เจอตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานที่ฝ่ายน้ำล้นคลองวังหิน
ที่อำเภอวังโป่งเพชรชบูรณ์นะคะ

ก็ไปหาร่างของนางสาวพรอารีตันกุลวัยยี่สิบสามปี
ถูกกระแสน้ำพัดจนจมน้ำหายไปนะคะ
ชาวบ้านห้าสิบกว่าคนที่เขารู้ข่าวมาพร้อมกับกู้ภัย
ก็เดินเท้าเลาะไปตามลำคลองจะค้นหา
ส่วนชุดประดาน้ำนี่เขาก็หาในน้ำนะคะ
ดำน้ำตามจุดที่สงสัยรวมไปถึงบริเวณกอไผ่ด้วย
กอไผ่ที่ขึ้นตามริมคลองต่าง
เอาเรือเรือท้องแบนไปค้นหาตามคลองแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ
แล้วจากการสอบถามเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยนะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวของคนที่ศูนย์หาย
นางสาวพรอารีขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเพื่อนที่บ้านวังพลับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ชวนกันไปเล่นน้ำตรงฝ่ายน้ำล้นไปกันเจ็ดคนค่ะ
จุดตรงนี้เนี่ยน้ำมันลึกนะคุณลึกประมาณ
มันเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องมันไหลข้ามถนนมาอีก
ทีนี้ตัวของนางสาวพรอารีเนี่ยนะคะ
ก็เล่นตรงฝ่ายน้ำล้นแล้วลื่น
พอลื่นไปเนี่ยมันก็ตกคลองถูกกระแสน้ำพัดไปเลยค่ะ
เพื่อนตกอกตกใจนะพยายามจะไปช่วยแต่ไม่มีใครลงไปช่วยเลย
เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมันไหลแรงมากนะคะ
แล้วทางคุณยายของผู้สูญหาย
พอรู้ข่าวนะว่าหลานจมน้ำหายไป
ยายก็มาที่นี่ดูสิมาตรงจุดนี้

จุดทูปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ช่วยเปิดทางในการค้นหาเนี่ยเห็นไหมจุดทูปไหว้
แล้วขอให้ได้เจอหลานเถอะ
โดยคุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้นะยายไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไรเลย
แต่หลังหลานเขาก็ไม่ค่อยได้พูดอะไร
รู้แค่ว่าหลานมีเพื่อนอยู่ที่นี่แต่ยายก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก
ส่วนพ่อของหลานไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด

ลูกยังอ่อนอยู่เลยก็อยู่ที่บ้าน
แล้วแม่ของหลานพอรู้นะว่าลูกสาวจมน้ำหายไป

กู้ภัยชาวบ้านเองตอนนี้ยังคงค้นหาอยู่นะคะ
หาจนถึงเที่ยงคืนเมื่อคืนก็ยุติการค้นหา
แล้ววันนี้ค่ะทางชุดกู้ภัยประดาน้ำเนี่ย

ชาวบ้านเขาก็ไปเดินริมคลองทั้งสองฝั่งเลยนะคะ

บางจุดเนี่ยนะคุณผู้ชมความลึกมันลึกมาก

เพราะบางจุดนี้มันจะลึกไปแบบ เจ็ดถึงแปด เมตร เลยนะคะครับ

คุณพ่อมาจากกรุงเทพมหานคร
ก็มาถึงจุดตรงนี้มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ช่วยเปิดทางในการหาลูกสาวนะคะ
แล้วก็เอาข้าวมาให้ลูกกินเพื่อให้ลูกได้กินข้าว

คุณพ่อพูดนะบอกว่าเอาจริง
พอพ่อมาถึงเนี่ยยอมรับตรงเลยพ่อหมดหวัง
เห็นน้ำแล้วเนี่ยน้ำมันสูงน้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรงมาก
ยังไงก็จะรอจนกว่าจะเจอลูกสาวค่ะ

คุยทางโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ อืมส่วนมากลูกสาวก็โทรไปหาประจำ คุยกันโทรศัพท์ทุกวัน โทรหาเรื่อยๆโทรติดต่อเรื่อยทุกวันทุกวัน อ๋อครับ คือเมื่อวานในก่อนช่วงไหนลูกสาว
โทรหา ประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ อ๋อก่อนที่เขาจะมาหาเพื่อนมาเล่นน้ำเนี่ยนะฮะ ครับ เล่นน้ำก่อน วันนี้มีความหวังไหมฮะ ตอบไม่ได้ครับ
ก็เป็นกำลังใจค่ะขอให้วันนี้หาเจอนะคะ
ช่วงนี้น้ำมาเยอะมาแรงมากระทันหัน
ต้องระวังทุกแหล่งน้ำเลยนะครับ